เป็นคดีดังเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อปลายปีที่แล้วนะคะ
หมอปอถูกว่าที่เจ้าบ่าวบุกไปยิงถึงในบ้านพักที่จังหวัดชุมพร
ว่าที่เจ้าบ่าวคนนี้พากิ๊กที่เป็นกิ๊กใหม่ไปด้วย
กิ๊กใหม่คนนี้เนี่ยทำหน้าที่ขับรถให้หาปืนมาให้
แล้วจริงแล้วว่าที่เจ้าบ่าวคนนี้จะต้องแต่งงานกับหมอปออีกห้าวัน
ก่อนวันที่เขายิงนะอีกห้าวันจริงต้องแต่งงานกันแล้ว

คือว่าที่เจ้าบ่าวคนนี้คบกับหมอปอมาตั้งแต่เรียนประถมเรียนมัธยม
คบกันมานานคบกันแบบหลายปีมาก
แล้วก็ทางครอบครัวของฝ่ายหญิงก็ดูแลส่งเสียให้เรียน
แต่สุดท้ายมาก่อเหตุเพราะว่าไปมีแฟนใหม่ไง
แอบมีกิ๊กแล้วไม่อยากจะแต่งงาน
ก็เลยวางแผนเนี่ยไปฆ่าหมอปอแล้วก็ไปเอาทรัพย์สินมาด้วยนะ
คือทางครอบครัวของหมอปอเนี่ยเขาบอกว่าเรื่องของงานแต่งงานออกเงินเองหมดเลย
หมอปอมีเงินสดอยู่ที่บ้านสี่แสนบาทเตรียมที่จะไปจัดงานแต่งงาน
ว่าที่เจ้าบ่าวไปก่อเหตุยิงเขาก็หาเงินไอ้สี่แสนนี้ด้วยจะเอาเงินไปด้วย
กะว่าจะขโมยเงินไปด้วยแล้วก็ไปอยู่กับกิ๊กสาวคนใหม่อย่างนี้ค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อปลายปีที่แล้ว
สารพิพากษาประหารชีวิตว่าที่เจ้าบ่าวและกิ๊กสาวค่ะ
แต่ว่าทั้งสองคนนี้เขาให้การรับสารภาพ
ให้การเป็นประโยชน์ต่อรูปคดี
สารจึงลดโทษให้เหลือจำคุกตลอดชีวิต

คดีนี้นะคะเป็นคดีสะเทือนขวัญ
เกิดขึ้น สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ
นางสาวนนทิยาหรือหมอปออายุยี่สิบห้าปี
เป็นเจ้าพนักงานทันตกรรมสาธารณสุขโรงพยาบาล
ส่งเสริมสุขภาพตำบลสลุยอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพร
ถูกคนร้ายใช้อาวุธปืนยิงเข้าที่บริเวณหน้าอก
นอนเสียชีวิตจมกองเลือดอยู่ในห้องพักชั้นสอง
ที่เกิดเหตุหน้าต่างชั้นล่างมีร่องรอยถูกงัดแงะ
กระเป๋าเสื้อผ้าถูกรื้อค้นกระจัดกระจาย
ตำรวจสพสลุยตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
หน้าโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสลุยนะคะ
พบว่าช่วงตีหนึ่งของคืนวันเกิดเหตุ
บันทึกภาพผู้ชายรูปร่างถวมใส่หมวกไหมพรมคลุมหน้า
นุ่งกางเกงขายาวสีเข้มเดินเข้ามาที่บริเวณบ้านพัก
แล้วจากการสอบปากคำเจ้าหน้าที่โรงพยาบาล
ที่พักอยู่ด้านหลังบ้านที่เป็นบ้านหลังเกิดเหตุ
เขาบอกว่าได้ยินเสียงดังคล้ายคนจุดประทัด

ช่วงสายเพื่อนของหมอปอบอกว่า

ตามมาดูที่บ้านพักพบว่าหมอปอถูกยิงเสียชีวิตแล้วอะค่ะ
จากนั้นนะคะชุดสอบสวนเรียกนายรณชัยหรือเก่งอายุ ยี่สิบหก ปี
เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอหลังสวน
ซึ่งเป็นว่าที่เจ้าบ่าวของหมอปอ
มีกำหนดจะแต่งงานกัน ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้า
คืออีกห้าวันก็จะแต่งงานกันแล้วอะค่ะ
ก็เรียกตัวในเก่งคนนี้ไปสอบปากคำ

ก็เลยยอมจำนวนด้วยหลักฐานในเก่งก็เลยรับสารภาพว่าลงมือฆ่าหมอปอ

เก่งไปแอบคบกับผู้หญิงอีกคนหนึ่ง
ก็เลยทะเลาะกันมาทะเลาะกันมาโดยตลอด
วันเกิดเหตุเก่งบอกว่าดื่มเหล้าจนเมา

แต่เห็นว่าบ้านของหมอปอล็อกเอาไว้

ก็เลยฆ่าหมอปอด้วยตัวเอง

หมอปอคบกับในเก่งตั้งแต่สมัยเรียน

เอาไว้เป็นค่าใช้จ่ายในการจัดงานแต่งงาน

แล้วก็ค้นหาเงินสี่แสนบาทด้วยเนี่ยค่ะ
หลังจากนั้นชุดสืบสวนก็เลยติดตามจับกลุ่ม
เป็นคนขับรถพาในเก่งไปก่อเหตุ
คืนนั้นก็ควบคุมตัวไปดำเนินคดี
กระทั่งสารมีคำพิพากษาในวันนี้นะคะ
แล้วเก่งเนี่ยพยายามทำเนียนนะ
วันที่ก่อเหตุพอก่อเหตุยิงหมอปอว่าที่เจ้าสาวของตัวเองปุ๊บเนี่ยก็เอาปืนไปทิ้งแม่น้ำ ขับรถกลับบ้านถึงบ้านตอนช่วงประมาณ อืม
เหตุประมาณสักตีหนึ่งอะไรแบบนี้ เก่งพยายามสร้างหลักฐานเหมือนว่าตัวเองเนี่ยอยู่ในห้องไม่ได้ออกจากห้องเลย
ส่งไลน์หาหมอปอขอโทษนะหลับเพิ่งตื่น
เหมือนกับว่าไม่รู้เรื่องอะไม่รู้เรื่องว่าเกิดอะไรขึ้น
ตอนเช้าอีกวันทำเป็นโทรหาหมอปอด้วยนะ
ทำไมโทรหาทำไมหมอปอไม่รับอะไรแบบนี้

แล้วสุดท้ายเนี่ยพอจับตัวได้พอสอบปากคำทั้งในเก่งทั้งกิ๊กสาว

เพราะว่ากิ๊กสาวคนนี้ไปหาปืนมาให้นะคะแล้วก็ขับรถไปให้ด้วยนะคะ
เนี่ยค่ะสุดท้ายมาก่อเหตุแบบนี้ทั้งที่เก่งกับหมอปอ
คบกันมานานแล้วก็จะแต่งงานกันอยู่แล้วนะคะมาก่อเหตุนี้เพราะว่าไปมี
กิ๊กใหม่ด้วยความไม่ซื่อสัตย์วางแผนร่วมมือกันวางแผนกะจะหนีไปอยู่ด้วยกันเอา เงินไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ทีแรกกิ๊กสาวตอนที่ถูกจับได้ก็อ้างว่าไม่รู้เรื่องเขาให้ขับรถพามาก็ก็ขับรถรอเขาเนี่ย อืม

ใช่เพราะสารท่านก็บอกเลยว่าพิเคราะห์แล้วเนี่ยในเก่งไม่น่าจะทำคนเดียวได้

สุดท้ายเนี่ยพอร่วมกันก่อเหตุก็โดนกันทั้งคู่ค่ะ

วันนี้นะคะ นายเชา นางสมศรี นายบำรุง ครัวจตุรัส
ซึ่งเป็นพ่อแม่และพี่ชายของหมอปอนางสาวนนทิยาครัวจตุรัส

เพื่อฟังคำพิพากษาคดีของสารชั้นต้นนะคะ
ที่หมอปอถูกนายรณชัยปานชาติหรือเก่ง
และนางสาวนรมนช่วยสมบัติแฟนใหม่ของเก่งเนี่ยค่ะ

สารใช้เวลาอ่านคำพิพากษาประมาณหนึ่งชั่วโมง
สารตัดสินประหารชีวิตทั้งสองคนนะคะ

ฐานความผิดฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและไตรตรองไว้ก่อน
เพราะว่าทั้งคู่ยอมรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา
ให้การเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีก็เลยลดโทษให้

แล้วก็ให้ทั้งสองคนชดใช้เงินกับครอบครัวของหมอปอด้วยค่ะ
ก็แยกเป็นค่าขาดไร้อุปการะของพ่อแม่นะคะ สองล้านบาท
แต่ถ้าจำเลยไม่ยินยอมจ่ายหรือไม่มีเงินจะจ่าย
ก็จะต้องมีการสืบทรัพย์เพื่อบังคับคดีต่อไป
หลังมีคำพิพากษาออกมาแบบนี้นะคะ
ครอบครัวของหมอปอบอกว่าพอใจมาก
พี่ชายของหมอปอค่ะนายบำรุงเปิดใจกับนักข่าว

จริงแล้วทั้งสองคนนี้ทั้งในเก่งทั้งกิ๊กสาวเนี่ย

แต่ชุดสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดชุมพรเขามีหลักฐาน
เชื่อมโยงไปถึงกิ๊กสาวซึ่งก็คือนางสาวนรมนนะคะว่าร่วมก่อเหตุ
หาปืนให้ขับรถให้แล้วก็วางแผนกันเป็นสัปดาห์นะคะ
แล้วก็มาลงมือฆ่าหมอปอตั้งใจจะกวาดทรัพย์สิน

ยอมรับว่าเขาพากันไปสองคน
จะไปเอาทรัพย์สินของหมอปอถ้าว่าเจอ ฆ่า
หมอปอแล้วก็จะหนี จะหนีการแต่งงาน ก็จะหนีไปทั้งคู่เลยครับ
ใช้คำว่าฆ่าเลยใช่ไหมตัดสินใจคือว่าไปฆ่า

ครับผม และหลังก่อเหตุเนี่ยเขาว่าไง
เขาสารภาพยังไงต่อตอนที่พอก่อเหตุแล้วเขาหนีไปยังไง
เขาก็กลับไปบ้านที่หลังสวนครับ
แล้วก็เตรียม ครับเตรียม เตรียมหนีครับ
แล้วก็โทรศัพท์จำเลยที่สองได้รับโทรศัพท์จากจำเลยที่หนึ่งเป็นเป็น
เป็นรับของโจรครับด้วย
เช่นเดียวกับนายเช่าและนางสมศรี

ก็บอกว่าพอใจในคำตัดสินของศาล
แต่ยังต้องรอดูว่าจำเลยทั้งสองคน
จะยื่นอุทธรณ์ต่อสารภายใน สามสิบ วัน
ตามที่สารกำหนดไว้หรือเปล่าค่ะ ครับ
ซึ่งทางครอบครัวของหมอปอก็บอกว่า
จะคัดค้านการยื่นอุทธรณ์ของจำเลยจนถึงที่สุดนะคะ
คือความจริงคดีลักษณะแบบนี้เนี่ย

อย่างคดีนี้สารท่านก็ลงโทษหนักถึงขั้นประหารชีวิตนะ
แต่สารภาพก็เลยเหลือจำคุกตลอดชีวิต
มันทำให้เห็นว่าคือถ้าเขาไม่รักเรา
เราไม่ต้องไปฆ่าเขาได้หรือว่าเราไม่รักเขาแล้ว

ค่ะแล้วคดีนี้น่าสนใจตรงที่กิ๊กสาวอะค่ะ
เป็นคนขับรถรับส่งให้เป็นคนหาปืนให้
ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้ลั่นไก่ยิง
คุณโดนโทษเหมือนกันเลยนะคะเท่ากันเลยนะคะ